มีการ เอกสารชิ้นหนึ่งเนี่ยถูกเผยแพร่ออกมา
เป็นเอกสารที่ระบุว่ากองบัญชาการตำรวจนครบาลมีการเรียกประชุม
เนี่ยค่ะฉบับนี้ค่ะเป็นการเรียกประชุม
เพื่อเตรียมความพร้อมการรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญ
ซึ่งพอดูในรายละเอียดเนี่ยค่ะก็มีการคาดเดากันนะว่า
เป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะรักษาความปลอดภัย
คุณทักษิณชินวัฒน์ใช่หรือไม่นะคะ
ก็เป็นการพูดมีการเตรียมการนะครับ
ประชุมกันในเช้าวันนี้นะคะที่ห้องประชุมกองบัญชาการตำรวจนครบาล
แล้วสิ่งที่เขาจับตากันก็คือว่า
อาจจะหมายถึงการเตรียมรับตัวในทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกลับประเทศ
หรือไม่เพราะเขาบอกว่าจะกลับประเทศไทยภายในเดือนกรกฎาคมนี้
ที่น่าสนใจแล้วมาเป็นประเด็นก็คือตัวเส้นทางนะคะ
จากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ท่าอากาศยานดอนเมือง
ไปที่สารดีกาสนามหลวง
ไปที่กองบัญชาการตำรวจปราบรามยาเสพติดถนนวิภาวดีรังสิต
ซึ่งในเอกสารระบุว่าเป็นสถานที่ควบคุมพิเศษ
มีการวางเส้นทางจากกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดถนนวิภาวดีรังสิต
ไปยังสารดีกาสนามหลวง
และเส้นทางจากศาลดีกาสนามหลวงไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
คือ ถ้าไล่ จากตรงนี้ เนี่ย ค่ะเส้น ทาง ทั้งหมด มีการกำหนดเป็นเส้นทางหลัก ยึดหลัก ความถูกต้องไม่เข้าขัดกับ ความพอใจของใครคนใด คนหนึ่ง ครับ
และเส้นทางรองจำนวนหกเส้นทาง
โดยให้กองบังคับการตำรวจจราจรรับผิดชอบเส้นทาง
แต่ว่าผู้สื่อข่าวก็พยายามจะถามในประเด็นนี้
ก็ยังไม่มีใครให้คำตอบที่ยืนยันได้
ไปถามกับคุณวิศนุรองนายกรัฐมนตรีในฐานะรักษาราชการ
นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าเป็นเรื่องปกติที่ฝ่ายมั่นคงต้องติดตามความเคลื่อนไหว
เพราะคุณทักษิณประกาศเองว่าจะกลับมาก่อนวันเกิด
ก็เป็นธรรมดาที่การเดินทางกลับต้องเกี่ยวพันกับตำรวจ
ผู้ที่เกี่ยวข้องก็ต้องเตรียมการในส่วนของแต่ละหน่วยงาน
ส่วนกรมราชธรรมเตรียมการยังไงไม่ขอเปิดเผยในส่วนนี้ค่ะ
และล่าสุดคุณผู้ชมคะก็ได้คำตอบมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานพลตำรวจตรีโชคชัยงามวง
เปิดเผยแล้วนะคะบอกว่าการประชุมนั้นเป็นการเตรียมความพร้อม
เพื่อวางแผนในการปฏิบัติงานถ้าหากอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางกลับประเทศไทย
มีข้อมูลบอกว่านายทักษิณจะเดินทางกลับในเดือนกรกฎาคมนี้
ถึงแม้ว่าลูกสาวคุณแพทองแพทองทานบอกว่าเลื่อนไปแล้วยังไม่มีกำหนด
แต่ว่าก็ต้องเตรียมการยืนยันว่าเป็นการประชุมเตรียมแผนงาน
ไม่ได้มีนัยยะสำคัญทางการเมืองใดแต่เป็นการเตรียมความพร้อม
ตามข้อมูลข่าวที่ตำรวจนครบาลได้รับทราบผ่านทางสื่อโซเชียลต่างๆ
ที่อดีตนายกรัฐมนตรีเคยพูดไว้ และถ้าหากว่ามีการเดินทางกลับมาจริง
กองบัญชาการตำรวจนครบานก็จะต้องเป็นหน่วยงานหนึ่งในการรับผิดชอบ
การนำตัวอดีตนายกรัฐมนตรีไปดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
ครับ สรุปก็เป็นอย่างที่คาดการณ์จริงๆนะคะก็ออกมายืนยันแล้ว
แต่ว่าเป็นการเตรียมการไว้ค่ะ งั้นก็ถามลูกสาวเลยแล้วกันนะฮะ
คุณแพทองทานกับเรื่องที่คุณวราพรบอกคุณผู้ชมไปเขาบอกว่า
คือคุณพ่อจะกลับไหมเนี่ยรอให้การเมืองนิ่งก่อน
แต่จะบวกลบจากที่เคยบอกไว้ไม่มาก

เพราะว่าเดี๋ยวต้องรอดูการโหวตนายกพรุ่งนี้ก่อน
ว่าจะทำให้การเมืองหลังจากนี้จะนิ่งหรือเปล่านะครับ
คุณแพทองทันชินวัฒน์นะฮะคุณอุ้งอิง
ให้สัมภาษณ์ถึงการเดินทางกลับมาของคุณทักษิณ
บอกว่าได้คุยกับพ่อเรื่องการเดินทางกลับ
ก็คงจะบวกลบกับที่เคยบอกกับทุกท่านไว้ไม่มากหรอก

ตามที่เคยบอกเอาไว้ก็อาจจะเลื่อนไปไม่มากหรอก
ซึ่งต้องดูก่อนว่าพรุ่งนี้สถานการณ์จะจบลงอย่างไร
เพราะพ่อไม่อยากให้ตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาทางการเมือง
แม้การเดินทางกลับมาของพ่อจะไม่เกี่ยวข้องกับการเมือง
แต่คนก็มองภาพว่ามันก็เกี่ยวข้องอยู่ดี

มันเป็นการแก้ไขปัญหาได้ก็จะดีกว่า
ไม่ใช่กลับมาแล้วในช่วงที่การเมืองยังไม่นิ่งแบบนี้
แล้วพอกลับมาวุ่นวายอีกก็ไม่อยากให้พ่อเป็นแบบนั้น
พอนักข่าวถามว่าคุณทักษิณจะกลับมาหลังจัดตั้งรัฐบาลเสร็จหรือเปล่า

คุณพ่อไม่ได้บอกนะว่าต้องจัดตั้งรัฐบาลก่อนแล้วจะกลับมา

แต่ขอให้การเมืองนิ่งกว่านี้ก่อนแล้วถึงจะกลับมา
ซึ่งก็จะได้ไม่เป็นตัวกระตุ้นทางการเมืองและไม่อยากให้เกิดความวุ่นวายเพราะเป็นห่วงพ่อเหมือนกัน
คุณพ่อถึงจะบอกว่าไม่เกี่ยวข้องยังไงก็เป็นการเมือง

คุณพ่อไม่ได้อยากกลับมาทำให้มันเป็นเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของปัญหา
ถ้าจะกลับมาแล้วเป็นการแก้ปัญหาได้นั้นดีกว่า
แต่ไม่ใช่แบบกลับมาแล้วจะในช่วงที่การเมืองยังไม่ยังไม่นิ่งยังไม่สงบเนี่ย
แล้วจะทำให้เกิดความวุ่นวาย
คุณพ่อก็บอกว่าไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะคะ
แต่อิงคิดว่าก็คงไม่ใช่แบบว่าโอ๊ย
เปลี่ยนวันกลับเป็นที่ไหนก็ไม่ทราบ

ท่านไม่ได้พูดนะคะว่าว่าต้องตั้งรัฐบาลก่อน

ค่ะแต่ก็บอกว่าให้มันนิ่งกว่านี้หน่อย
ส่วนเรื่องของคุณพิธานะครับคุณอุ้งอิงก็บอกนะครับว่า
ก็ขอให้กำลังใจคงต้องปล่อยให้ตามกระบวนการนะฮะ
ก็ยืนยันว่าตอนนี้ก็ยังเสนอคุณพิธาเป็นคันดิเดตนายก
ในการโหวตพรุ่งนี้ไม่ได้กระทบอะไรในการจัดตั้งรัฐบาลก็ยังหนุนคุณพิธาต่อไป
ส่วนการที่สวออกมาตั้งแง่ไม่ยกมือให้คุณพิธานั้นเนี่ย
เพราะว่าเป็นประเด็นนี้หรือเปล่าคุณอุ้งอิงก็มองว่า
ก็คงแล้วแต่สวนะแต่ขอให้ยึดตามการตัดสินใจของประชาชน
การเลือกตั้งดีกว่าส่วนที่สวจะมีความคิดเห็นว่าถ้าโหวตไปแล้วจะไม่ได้
คุณจะเปลี่ยนเป็นคนอื่นหรือเปล่าให้พักที่สองขึ้นมาไหม
คุณอุ้งอิงก็บอกว่าก็เป็นความเห็นสวซึ่งมันต้องดูองค์ประกอบ
ไม่ใช่สวพูดแล้วจะเป็นอย่างนั้นทุกอย่าง
ไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรพักร่วมคงต้องหามรือกันต่อไป
อันนี้ก็เป็นท่าทีล่าสุดของ คุณอุ๊งอิ๊งนั่นเอง นะครับท่านประธานครับ ด้วย ความเคารพกับผมไปเรียบร้อยแล้ว